คุณผู้ชมครับตลาดหุ้นไทยที่ถีดตัวขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดเมื่อวานนี้

เรื่องของการลงทุนเราควรจะถือยาวหรือว่าถือสั้นจะเทรดอย่างไร
วันนี้มาคุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ก็กลับมาติดตาม Econ Index ครอบครัวบัวหลวงเช่นเคยนะครับ
เมื่อวันเมื่อวานนี้ครับพี่เนทตลาดหุ้นไทยก็แหมขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อีกครับผม

พันแปดร้อย จุด อ่า จริงๆระหว่างวันนี้ขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม จุดนะ ครับ แต่ว่าอ่า
แต่ตอนสุดท้ายตอนปลายตลาดมีแรงขายเข้ามานะครับ
ในหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่ต้องต้องยอมรับว่า
ตั้งแต่ตลาดหุ้นไทยเปิดมา สี่ห้า วันทำการเนี่ยนะครับ
ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างจะสูงมาก

ไม่ลงเลยฮะวันแรกในเก้าหมื่นห้าพันกว่าล้านนะครับ
เก้าหมื่น แปดหมื่น อย่างเมื่อวานนี้ก็ตกไป เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าล้าน

ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงซื้อเข้ามาในหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่นะครับ

ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียังปรับตัวได้ดี

อยู่นะยังดูดีอยู่ นะครับแต่อาจจะบวกด้วยดีกรีที่ลดน้อยลงหน่อย ใช่ ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ยทั่วโลกคึกคักหมดตอนนี้เริ่ม ชะลอ ลงหน่อยแล้ว นะครับ อ่าครับผม อ่าเพราะว่าคึกคักมาหลายวันแล้ว พักบ้าง พักบ้าง อ่าชะลอบ้างแล้วแต่ เมื่อเช้าญี่ปุ่นเปิดมาก็ยัง
วกใช่ไหมฮะ โอ้ตอนนี้นี่บวกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าจุดนะครับ

มาดู วันนี้ผมเห็นตัวดัชนี ของเพื่อนบ้านเราครับ

นี่เขาบอกว่าเป็นปีทองที่ลงทุนเวียดนามเลยใช่ไหม ครับใช่

มีกองทุนหลายกองแล้วไปเปิดลงทุนในเวียดนาม

นี่มันสงสัยกลัวน้อยหน้า เซ็ต Index

รู้สึกว่าบวกไป สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ปีนี้ก็ยังถือว่าบวกได้ดีอยู่นะ
เพราะว่าเราเห็นว่าตลาดไทยปรับตัวได้ดี
แต่จริงมันปรับทั้งภูมิภาคนะ
เวียดนามก็ปรับขึ้นทางสิงคโปร์อินโด
ก็ปรับตัวขึ้นมากันหมดก็เข้าเป็นภูมิภาคเลยนะครับ
เราก็จะสังเกตได้ชัดเจนว่าค่าเงินบาทตั้งแต่เปิดปีมาเนี่ย

ใช่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะหลุด สามสิบสอง เนี่ยมาลองมาล่ออยู่แล้วนะ
ถือว่าเงินแข็งมากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
มีเงินไหลเข้าประเทศไทยค่อนข้างเยอะ

แต่จริงเพราะฉะนั้นถ้าเทียบดูตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ย
ก็ตอนนี้ตลาดทุนไทยก็ถือว่ายังไม่ได้ถูกกว่าชาวบ้านเท่าไหร่นะ
เพราะว่ามันก็เข้ากันทั้งหมดเราก็ยังไม่ได้จูงใจถ้าเทียบกับประเทศอื่น
แต่ว่าในช่วงที่ fund flow เข้าแบบนี้นะครับก็หุ้นใหญ่ก็มักจะปรับตัวได้ดี
เมื่อวานอย่างที่ผมบอกว่าขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเจ็ด

ตอนนั้นก็ สามสิบ บาท นี่เพิ่งจะ เจ็ดสิบ เหรอ
ไม่ใช่เขาแตกพาไปแล้วรอบนึง
คือสามสิบบาทสมัยก่อนมันก็คือสามบาท

แล้วตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า บาทนะครับ
ก็ถือว่าทำมาเก็ตแคปสูงสุดเลย
มีมูลค่าบริษัทค่อนข้างสูงระดับต้นของโลกเลย
ปัจจุบันเนี่ยทะลุ หนึ่ง ล้านล้านบาทเรียบร้อยครับพี่เนท
แล้วก็เขาบอกว่ารถต้นหายใจรถต้นคอปตทอยู่

ตอนนี้ Market Cap อยู่ประมาณสักหนึ่งล้านสาม

อยู่สนามบินแล้วกันมีกี่แห่งน้องมาร์ค

แล้วปตทมีปั๊มน้ำมัน ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ
มูลค่าบริษัทใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน

ก็คือเรื่องของคู่แข่งไม่มีเลย
โอ้ก็ค่อนข้างเขาเรียกว่า

ขาดใครมาประเทศไทยต้องจ่ายค่า

แล้วถ้าผมพี่เน็ตอย่าไปเปิดสนามบินแข่งเขาอะ

หลักเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของค่า

อีกครึ่งหนึ่งเป็นค่าให้เช่าพื้นที่

เวลาคนมาประเทศไทยเนี่ยมาทางเครื่องบิน
ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม แต่ปัจจุบันเนี่ย ใช่ครับ

ร้านรวงเต็มไปหมดเลย อยากเปิดแบบ
ดิวตี้ฟรี เปิดร้าน อ่า
ขายนู่นขายนี่ ที่ปลอดภาษี

โครงสร้างรายได้นี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบ
ครับ จากค่าเช่ากับธรรมเนียม จากค่าเช่า อืม

โอ้ยไปไวนะทีนี้บางคนอะพี่เนทลองแนะนำให้ว่า

ขายไหมแนะนำไงดีฮะ โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า

รายวันรายเดือนหรือบางคนก็ เก็งกำไรสั้น

ระยะยาวถึงแต่หนึ่งปีขึ้นไปไปจนถึงสิบปี

ทีนี้คำถามที่เกิดขึ้นคือว่า
เราจะถือสั้นถือยาวเนี่ยแบบไหนดีกว่ากัน
ก็คือจริงจุดประสงค์ต่างกันแล้วกัน
คนจะเทรดหุ้นสั้นอันดับที่หนึ่งเนี่ย

ซึ่งในตลาดหุ้นไทยเนี่ยข้อดีของมันก็คือ
เวลาคุณทำกำไรได้เนี่ยปลอดภาษี ส่วน

กำไรไม่เสีย อ่า ไม่เสียขาดทุนก็ไม่เสีย
ส่วนอีกรูปแบบนึงคือเงินปันผล ถูกต้อง
ถ้าบริษัทนั้นมีกำไรครับเขาก็จะจ่ายปันผลให้เรา

สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านะฮะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของคนที่เทรดหุ้นสั้น
ย้ำนะครับก็คือคุณเน้นส่วนต่างของราคา

ทีนี้ผมลองเอาข้อมูลตลาดหุ้นไทยเฉลี่ย

แล้วก็มาคำนวณผลตอบแทนเฉลี่ย

หมายถึงว่าสิบปีซื้อแล้วก็ขายทีนึง

ก็ดูตัวเลขครับตัวเลขที่เป็นแท่งสีน้ำเงิน

ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทั้งไม่ว่าคุณจะถือ หนึ่ง ปีและขาย

ประมาณสัก สิบถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณต่อปีนะฮะ

อันนี้คือระดับความผันผวนหรือความเสี่ยงฮะ อืม

ยิ่งลงทุนยาวขึ้นเท่าไหร่
คือง่ายผันผวนน้อยลง ผันผวนน้อยลง

เปรียบเทียบสถานการณ์การทุนแบบดีดีที่สุด แย่แย่ที่สุดนะครับ
และเทียบการลงทุน หนึ่ง ปีกับ สิบ ปีให้ดูจะเห็นว่าถ้าคุณลงทุน หนึ่ง ปีนะครับ
ช่วงของผลตอบแทนที่คุณจะได้เนี่ยมีตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ไปถึงลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โห
ในขณะที่ สิบ ปีเนี่ยผลตอบแทนที่จะได้อยู่มาสัก
ถือว่าช่วงมันแคบกว่าความผันผวนมันน้อยกว่า
จริงเนี่ยการลงทุนระยะยาวหรือระยะสั้นเนี่ย จิตวิทยาเหมือนกันนะ นะครับ ครับอ่า
ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณถือหุ้นมานานๆนะขายออกมาก่อนที่เป็นต้นทุน
เสร็จแล้วก็ถือยาวไปได้นะ
ก็คือปล่อยให้กำไรลงทุนต่อส่วนเราเงินต้นออกมาแล้ว
ลงทุนหมดแล้วสบายใจได้นะกินปันผลไป
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ รับปันผลเรื่อยๆ เป็น passive income

เรื่องของการลงทุนระยะยาวน่าจะเหมาะสมแล้วก็ผันผวนน้อยกว่าระยะสั้น
แล้วก็สิ่งสำคัญคือคือลงทุนระยะยาวเนี่ยถ้าไปลงหุ้นผิดตัว

ที่คุณก๊อฟครับผม ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
สำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ก็ลองดูว่าคุณผู้ชมจะถืออย่างไร
ให้ได้ผลตอบแทนกลับมามากที่สุดนะครับ
ก็เป็น Passive Income ที่จะเข้ามาในกองทุนของเรานั่นเองนะครับ